ถ้าเกิดว่าต้องต้องเลือกทำงานกับพรรคใดพรรคหนึ่งในกรุงเทพในแก้ปัญหาคนกรุงเทพจะ

ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมองปัญหามองประชาชนมองประเทศเป็นตัวตั้ง
แล้วก็ผมคิดว่าเราเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ในการจัดการเรื่องกทมมากที่สุด
ถ้าเราทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนไม่ต้องกังวลว่าต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ผมเนี่ยผ่านในยุคที่มันมีการแบ่งขั้วแบ่งข้าง
ตีกันนองเลือดกันมาแล้ว

ถ้าเราทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วก็ลดความการเสียโอกาส
ที่กรุงเทพต้องเสียโอกาสไปเพราะความ ขัดแย้งครับครับ
คุณตรีรัตน์เนี่ยจับกับเพื่อไทยได้ปะ ผมผมว่าผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับไม่มี ปัญหาฮะ ถ้าถ้าก ทมนะฮะไม่มีปัญหาครับอะไร ได้ได้ กทมไม่มีปัญหาแต่ แต่นี่ ผมมีปัญหา
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะ
คูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป